คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของคุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบแปดค่ะ
คุณยายส้มแป้นคุณยายบอกว่าคุณยายเนี่ยป่วยหนัก
ถึงขั้นอยู่ไอซียู ลูกหลานคิดว่าโอ้โหไม่รอดแน่ ครับ
คิดกันถึงขั้นนั้นเลยนะแต่สุดท้ายยายรอดมาได้แล้วคุณยายบอกว่าที่รอดมาได้เนี่ย
เป็นเพราะปฏิหารของหลวงพ่อผอมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดโพธารามที่จังหวัดชัยนาธ
คุณยายเลยหอบข้าวต้มมัดมีคณะกลองยาวไปแก้บนเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่นะคะหลวงพ่อผอมค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดโพธาราม

คุณยายส้มแป้นดากุลอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นชาวอำเภอสรรคบุรี
คุณยายบอกว่ายายเนี่ยป่วยหนักจริงเป็นโรคปอดเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
คือญาติทุกคนคิดว่าไม่รอดบอกว่าโอ้ยายไม่รอดแน่
ผ่านไปสามวันก็ยังไม่ดีขึ้น
คือญาติทำใจเตรียมจัดงานศพกันแล้วอะค่ะคุณยายส้มแป้นบอก
แต่ปฏิหารก็เกิดขึ้นในคืนที่สามเดี๋ยวให้ยายเล่าให้ฟังค่ะ
ส้มแป้นบอกว่าตอนนั้นยายนอนอยู่บนเตียงนะคะครับ
กึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็เห็นหลวงพ่อผอม
และพระพุทธรูปปางสมาธิอีกสามองค์จำได้ว่าเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโพธาราม
คือหลวงพ่อหินหลวงพ่อแตงหลวงพ่อมงคล
ปรากฏอยู่ตรงหน้าค่ะร่างสีทองเหลืองอร่ามเลยนะคะ
อืมยายส้มแป้นบอกว่ายายก็เลยรีบอธิษฐานขอให้ท่านช่วย
ให้ยายรอดชีวิตจากอาการป่วยในครั้งนี้ถ้ารอดได้จะทำบุญสะสมความดีต่อไป
ส้มแป้นบอกว่าแปลกจริงวันต่อมายายอาการดีขึ้นเลยค่ะ
ครับยายบอกว่าถึงขั้นที่คุณหมอก็แปลกใจคือย้ายออกมานอนห้องผู้ป่วยปกติได้เลยอะ
นอนจนครบแปดวันกลับบ้านค่ะวันนี้ก็เลยรีบไปแก้บนด้วยกลองยาว
ข้าวต้มมัดหนึ่งร้อยห้าสิบคู่ตามที่เคยเอ่ยไว้นะคะ
หลวงพ่อผอมเป็นพระพุทธรูปปางทรมานกายอายุกว่าร้อยปี
เดิมมีแค่เสียนค่ะแต่ชาวบ้านมาช่วยกันบูรณะ
อันเชิญไปประดิษฐานใต้ต้นโพชาวบ้านไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะ
ส่วนใหญ่จะขอเรื่องนี้ให้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ไปขอกันบ่อยก็คือเรื่องของการเกณฑ์ทหาร
ชาวบ้านก็เลยพูดถึงเรื่องปฏิหารของคุณยายส้มแป้นกันเยอะเลยนะคะ
ต่างก็เชื่อว่านี่แหละเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณยาย